คุณผู้ชมครับมาดูการตรวจยาเสพติดในวัดกันบ้างนะครับ
เจ้าหน้าที่สนที่กำลังสี่ฝ่ายเข้าตรวจวัดดังสองแห่งในจังหวัดยโสธร
พบพระสงฆ์สามรูปเสพกัญชาและยาบ้า
ตรวจพบปัสสาวะเป็นสีม่วงนะครับ
จึงนำตัวจับศึกแล้วก็ส่งดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
ตำรวจภูทรเมืองยะโสธรพร้อมด้วยกำลังทหารฝ่ายความมั่นคง
และเจ้าหน้าที่สำนักงามพระพุทธศาสนาจังหวัดยะโสธร
ร่วมปฏิบัติการปราบปรามยาเสพติด
โดยเข้าจู่โจมตรวจหาสารเสพติดพระสงฆ์และสามเณร

ก็คือวัดทุ่งสว่างชายภูมิแล้วก็วัดตับเต่าครับ
ซึ่งผลการตรวจปรากฏว่าที่วัดทุ่งสว่างชายภูมิ
พบพระจักรพันธ์ดีบังอายุ ยี่สิบเก้า ปี
เสพกัญชาโดยพบของกลางกัญชา เก้าจุดสองสาม กรัม

โดยเจ้าตัวก็สารภาพว่าบวชมานานแปดพันศา
และเมื่อสัปดาห์ก่อนมีเพื่อนที่อาศัยอยู่ในกรุงเทพ

จึงฝากเพื่อนซื้อกัญชาแล้วก็นำมาเสพได้สามวัน
กระทั่งถูกจับกลุ่มได้นะครับ
ส่วนอีกวัดหนึ่งก็คือที่วัดตับเต่าเจ้าหน้าที่ตรวจ